เป็นภาพของคุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบสี่แล้วค่ะ
คุณยายอยู่บ้านในพื้นที่จังหวัดยะโสธรดูสภาพคุณยายค่ะ

ดูสภาพคุณยายโดนหลานชายแท้ทำร้ายร่างกายคุณยายค่ะ
คือหลานชายคนนี้ เมาเหล้า เมาเหล้าแล้วไปขอเงินแม่
ไปซื้อเหล้าเพิ่มแม่ไม่ให้ทำร้ายแม่ก่อนแล้วก็ลามมาทำร้ายยายด้วย
โอ้โห ทำร้ายทั้งแม่ทั้งยายค่ะนี่ ที่เราทำสีจางๆเทาๆนี่คือเลือดทั้งนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แล้วคนที่ไปทำร้ายแม่ทำร้ายยายเนี่ยนะ
อายุยี่สิบสามแล้วนะคือไม่ใช่เด็กไม่ใช่วัยรุ่นแบบอายุยังน้อย

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่บ้านโคกสำราน
ตำบลไผ่อำเภอไซมูลจังหวัดยะโสธรเป็นบ้านของคุณยาย
คุณยายคำปุ่นเผ่าเพ็งอายุแปดสิบ
และนางบุญสวยเผ่าเพ็งอายุ
คนก่อเหตุคือหลานชายแท้ของคุณยายค่ะ
นายวัชระหอมพันนาอายุยี่สิบสามค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านไม่มีใครอยู่นะคะ
เพราะว่ายายคำปุ่นไปโรงพยาบาลยะโสธร
ลูกของยายคำปุ่นซึ่งเป็นแม่ของคนก่อเหตุ
ก็ไปเฝ้าดูอาการก็เลยไม่มีใครอยู่
ทีนี้ค่ะมีหลานสาวของยายคำปุ่นชื่อว่าคุณดวงดาวชื่นตา
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวเราฟังนะว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
นี่นะคะคนเสื้อขาวคนนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อวาน
ครับ ห้าโมงเย็นค่ะ ตัวนางบุญสวยกับยายคำปุ่นอยู่บ้าน
นายวัชระชื่อเล่นชื่อเป๊กนะ เมามาเลย ไปงานหมอลำในหมู่บ้านกลับมาเนี่ยอืม
เมาแอมาเลยมาขอเงินแม่ค่ะขอเงินนางบุญสวย
ขอไปซื้อเหล้าเพิ่มแม่เห็นว่าเมาแล้วขอเงินไปซื้อเหล้าเพิ่ม
แม่ก็ไม่ให้นะคะทีนี้ค่ะนายวัชระตีแม่
วิ่งไล่ตีแม่ แล้วก็ลามไปตียายคำปุ่น
ยายคำปุ่นวิ่งหนีออกจากบ้านนะคะไปขอความช่วยเหลือ วิ่งไปริมถนน
วิ่งไปได้แค่ร้อยเมตรคุณยายอายุแปดสิบสี่แล้วคุณผู้ชม ครับ
วัชระหลานชายตามไปทันพอตามไปทันปุ๊บเอาไม้ไผ่อะค่ะ
ยาวเมตรหนึ่งค่ะ กระหน่ำตีหัวยาย ยายเอาแขนขวาขึ้นมากัน
แขนขวาของคุณยายหักสองท่อนเลยนะคะ แล้วก็ตียายต่อ
จนยายจมูกหัก ฟันหักเบ้าตาซ้ายร้าวเลยนะ
หัวบวมเลยนะคะหลานยายเนี่ยนายวัชระคนนี้
ลุ้มคลั่งเพราะเมาหนักมากแล้วก็เอาไม้ไผ่ยาวเมตรหนึ่งอันนี้เนี่ยนะ
แกว่งไปแกว่งมาแบบขาดสติอะชาวบ้านจะไปช่วยยายก็เข้าไปไม่ได้
คือห้ามใครช่วยอะขู่ฆ่าเลยนะบอกใครมาช่วยยายเดี๋ยวฆ่าให้หมด
ยายก็ต้องนั่งเจ็บอยู่แบบนั้นนะคุณผู้ชมริมถนนเป็นชั่วโมง
กว่าจะแบบโอ้โหชาวบ้านรีบพายายส่งโรงพยาบาลนะคะ
ญาติญาติบอกว่า วัชระคนนี้เนี่ยนะ
เมาทีไรอะนะ อารวาสแบบนี้ตลอด
แต่ถ้าไม่เมาอาการก็ไม่มีอะไรก็ปกติดีนะ

อารวาสแบบนี้เป็นประจำค่ะ
คือเขาเคยไปหาหนูหลายครั้งแล้ว
คือบอกว่าหลานเขาจะฆ่า
คือเขาไม่มีสติควบคุมตัวเองแล้ว

เป็นเป็นสัตว์อย่างอื่นแล้วเป็นพญานาคเป็นอะไรอย่างนี้
อ่าเวลาเขาเมามาเขาจะไม่รู้สติตัวเอง
แต่แม่ก็อยากจะไปรักษานะแต่แม่ไม่รู้ว่าจะพาลูกไปยังไง
เขาเคยจะเผาบ้านครั้งหนึ่งยายก็เคยไปหาหนูอยู่
ไปขออาศัยอยู่เขาก็ตามไปเขาก็จะไปเผาบ้านหนูเหมือนกันหนูก็ไม่กล้าเนาะค่ะลูกหนูก็สามคน เจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่กล้าเข้าควบคุมตัว ผมก็เลยประสานไปชุดชรบซึ่งชุดชรบของหมู่บ้าน
เนี่ย รู้จักกับนายเป๊ก นะครับเพราะ สนิทกันก็เลยให้มามาเกลี้ยกล่อม นะครับก็พยายามเอาเอาเอาอาวุธคือมีดออกจากร่างกายได้ก็ควบคุมอยู่ ไอ้สองคนเอาเอาไม่อยู่ตำรวจสองคนเอาไม่อยู่ผมก็เลยให้ชุดชลบอีกสอง
คนช่วยนะครับในการคุมตัวเข้าส่งไปที่
อาการของยายคำปุ่นตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าคุณยายอายุเยอะแล้วอะค่ะแปดสิบสี่แล้ว
ก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดเพราะกลัวสมองบวมนะคะ
หลานของยายอีกคนบอกว่ายายไม่โกรธ
ตัวนายวัชระหลานชายที่ก่อเหตุเลยนะ
ยายไม่โกรธเลย อืมแต่โอ้โห ไม่โกรธเลยเหรอ
แต่ยายบอกว่าไม่โกรธหลานก็แค่กลัวว่าหลานจะมาทำร้ายยายอีก
ที่ผ่านมาก็ถูกหลานทำร้ายหลายครั้งแล้วยายไม่เคยโกรธเพราะรักหลานคนนี้มาก
โอ้โห ก็เลยญาติญาติบอกว่า หน่วยงานภาครัฐช่วยหน่อยได้ไหม
หลานชายที่ก่อเหตุเนี่ยเอาไปบำบัดอาการติดเหล้าหน่อยได้ไหม
กลัวว่าเดี๋ยวกลับมาจะมาก่อเหตุทำร้ายคนในครอบครัวซ้ำอะนะคะ
ตัวหลานคนที่ก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ตำรวจสพสายมูลก็ควบคุมตัวเอาไว้
ดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีไป
ไปมามาตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
มียาบ้าในร่างกายด้วยนะคะคือไม่ใช่แค่เมาเหล้า
มียาบ้าในร่างกายอีกต่างหาก
ก็ต้องเดี๋ยวส่งตัวฝากค้างค่ะที่ศาลจังหวัดยะโสธรวันพรุ่งนี้นะคะ